แข่งขันกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะจะยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียค่ะ
เมื่อวานนี้นักตบลูกยางหนุ่มทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมฟื้นฟูสภาพร่างกาย และก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศของสนามนะคะ ต่อจนเสริมเทคนิคต่างๆ
ทั้งการเสิร์ฟ การรับบอล การเข้าทำ เพื่อรับมือกับจีนในเกมประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่มดีช่วงบ่ายวันนี้
ซึ่งนาวาอากาศโทมนไทยสุภาจิระกุลนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็กล่าวค่ะว่า
กับจีนซึ่งถือเป็นอดีตแชมป์เอเชียสามสมัย
แล้วก็ได้อันดับที่สามเมื่อครั้งที่แล้ว
แม้ว่าจะเป็นงานหนักแต่ตอนนี้สภาพร่างกายของนักกีฬาก็ดีขึ้น
หากเล่นอย่างเต็มที่ก็มีโอกาสที่จะสู้ได้อย่างสูสีเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเกมระหว่างทีมชาติไทยกับจีน
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ส่วนเกมอีกสองนัดนะคะก็จะมีคิวเจอกับออสเตรเลียในวันพรุ่งนี้
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และต่อด้วยพบกับฮ่องกงวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ